น้ำ

มือนกันแล้วโบแบบ เขาอยู่กันสองคนผู้หญิงคนนึง ตะกร้าจะออก
สวัสดีครับที่ได้รับความรักของคุณ
สวัสดีครับที่ได้รับความรักของคุณ
สวัสดีครับที่ได้รับความรักของคุณ
สวัสดีครับที่ได้รับความรักของคุณ
นี่คุณ
ขับไปเลยคุณไปเลยไปเลย ชนกูทำไมวะ มันมันใช่ที่จอดอยู่เมื่อกี้ไหม ใช่ก็หนูเห็นมันตามมานั่นแหละหนูก็ไม่รู้ว่ามันทำไม เอาไงดีวะคุณ ขับถ่ายมันก็พอไม่ต้องทำอะไรหรอกแค่รู้ทะเบียน ขับรถมาปกติอะค่ะเส้นนี้
ปกติก็เที่ยวทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนั้นก็เออมี คนสองคน
จอดรถอยู่ข้างทางก็ไม่แน่ใจว่าแบบเออใช่คนที่ขับ
ชนหรือเปล่าแต่คิดว่าใช่เพราะว่าจากที่มองไฟ
ท้ายอะไรอย่างเงี้ยไอ้จากที่มองกระจกข้างเงี้ยก็เห็นเขา
มาตลอด ก็ค่ะเหมือนตอนแรกเขาก็มาโบกหนูอยู่
ตรงนี้แหละ มาโบกแต่หนูก็ไม่ได้จอดนะพี่มันมืดแล้วทาง
ก็เปลี่ยว มันก็แค่มีไฟส่องสว่างแต่ไม่ค่อยมีรถ
สัญจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็กลัวว่าเขาจะขอความ
ช่วยเหลือก็คือชะลอนั่นแหละพี่แล้วเขาก็ขับรถตามก็คิด
ว่าเออเผื่อเขามาขอความช่วยเหลือแต่พอไปถึง
ที่เกิดเหตุฝั่งนู้นเลยอะมันไม่มีไฟเลย มันมีไฟแต่ไฟ
ไม่ติด ไม่ติดเลยแล้วถนนมันก็มืดมาก ค่ะก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
ได้ยินอีกทีก็ชนเข้าไปที่ท้ายรถแล้ว แล้วก็เหมือน
ว่าน่าจะแบบ ทำอะไรกระจกด้วยกระจกข้างมัน
หักอะไรอย่างเงี้ยที่มากับเด็กด้วยก็เลยเป็นห่วง
แล้วก็อีกอย่างทำงานเกี่ยวกับ สโมสรฟุตบอล
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าเด็กๆสัญ
จรที่นี่บ่อยเด็กนักกีฬาของเราเองด้วยแล้วก็น่าจะ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เห็นมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเจ้า
หน้าที่ทั้งนักกีฬาก็ใช้เส้นนี้กันบ่อยก็เป็นห่วง เรื่อง
ความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากเตือนค่ะ ถ้าเกิดมันเลยเวลาแล้วแบบ หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จะดีกว่าค่ะ โอเคค่ะก็คิดว่าอย่างที่น้องบอกอะ
ถ้าเกิดว่าจะให้แค่ช่วยเหลือ แล้วโบกแล้วไม่จอดก็
ไม่น่าจะแบบตามไปทำร้ายทำลายกันขนาดนั้นอะไรเงี้ย
จะหวังทรัพย์อะไรอย่างนี้มากกว่ามองในมุมนั้น
มากกว่า ใช่มองในมุมที่ว่าเออเอ่อเขาน่าจะแบบหลอกเราโบกเรา

หมั่นไส้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับที่ได้รับความรักของคุณ
สวัสดีครับที่ได้รับความรักของคุณ
สวัสดีครับที่ได้รับความรักของคุณ